คุณผู้ชมครับนวดแผนไทยตอนนี้ดังไกลไปทั่วโลกนะครับ
เขามีกลยุทธ์ที่เรื่องของการให้บริการแล้วก็การนวดที่ประทับใจนะครับ
เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
เพื่อใช้บริการนวดเพื่อสุขภาพ
โดยลูกค้าชาวต่างชาติส่วนใหญ่รู้จักสถานที่แห่งนี้จากการบอกต่อๆกันและผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ
แต่ต่อมากระแสตอบรับเรื่องการนวดเพื่อสุขภาพเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ให้บริการด้านการนวดเพื่อสุขภาพอย่างเต็มรูปแบบค่ะ
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะภาพพจน์นวดอาจจะไม่เคยจะดี
ผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยมีที่นวดมาก
แต่ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนเป็นกลุ่มคนที่สุภาพสตรีจะห่วงใยสุขภาพมากกว่า
ช่วงหลังที่ผ่านมาเราก็เลยยุบแผนกอื่นๆแล้วก็มาขยายสาขาใหม่
ลูกค้าสามารถเดินทางไปมาได้สะดวก
ไปจนถึงบริการที่ดีมีมาตรฐานการนวดตามที่ตั้งไว้ค่ะ
ทุกอย่างที่ลูกค้าเข้ามาทั้งเวลากับเงินที่เขาเสีย
ว่าทำยังไงให้เขาคุ้มค่าที่สุด
คุ้มค่าที่สุดเนี่ยเราจะบริการลูกค้าตั้งแต่สถานที่
ตั้งแต่ location ที่เราไปเลือกนะให้ไปมาสะดวกขนาด
ขนาดพื้นที่แต่ละที่เนี่ยก็ใหญ่มากพอ
แล้วก็เรื่องของงานสถาปัตย์
ซึ่งจะเป็นทรงโคโลเนียลหลังคาสีขาวเป็นสัญลักษณ์เฮลแลนด์
ถ้าไปที่ไหนอาจจะเห็นกระเบื้อง
ทรงนี้เนี่ยนะก็เป็นทรงรูปบ้านเนี่ย
ก็จะไปรู้ว่าเป็นเรื่องเป็นเฮลแลนด์
ภายในห้องนวดของเฮลแลนด์จะให้ความรู้สึกผ่อนคลาย
ตามการตกแต่งเช่นห้องสวีทจะมีอ่างจากุชชี่
น้ำมันที่บริเวณหัวคอไหล่ตามลำดับ

เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด
ผ่อนคลายความตึงเครียดได้เป็นอย่างดี
จากนั้นจึงนวดด้วยน้ำมันร้อนต่อไปตามลำดับค่ะ
ซึ่งการนวดแบบนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก
โดยเฉพาะชาวต่างชาติ

ซึ่งจะเปิดที่พัทยาใต้จังหวัดชนบุรีเร็วนี้
ดังนั้นในการขยายธุรกิจพิทักษ์บอกว่า
แหล่งเงินทุนที่ดีถือเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้
จึงเลือกที่จะขอสินเชื่อกับธนาคารกรุงเทพ
เพราะให้อัตราดอกเบี้ยต่ำ
แหล่งเงินทุนตอนนี้เราใช้ของธนาคารกรุงเทพนี่เป็นหลัก
เพราะทางกรุงเทพให้การสนับสนุนมา

เป็นลูกค้าธนาคารกรุงเทพมา สักเกือบสามสิบปีแล้ว มันเป็น

แล้วเวลาเราขยายสาขา ต่างๆนี่ก็ได้เงินทุน
จากธนาคารกรุงเทพให้การสนับสนุนที่ดีมาตลอด
และมีแนวโน้มว่าธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ
ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดได้ออกผลิตภัณฑ์เข้ามาเพิ่มยอดขาย
เช่นครีมคลายกล้ามเนื้อสูตรสมุนไพรไทย

ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน